เกือบ ห้าร้อย ไร่ ที่มีคนตั้งคำถามนะครับว่าเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายหรือไม่
พบว่ามีเอกสารสิทธิ์เพียง สองร้อยเก้าสิบ ไร่นะครับ แต่อีก สองร้อยเก้า ไร่ไม่สามารถหาเอกสารมาชี้แจงได้
อีกทั้งไม่มีการแจ้งเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการครอบครองซึ่งก็ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย
ขณะที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ยืนยันนะครับว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมก่อสร้าง
ลุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่สปกพร้อมขีดเส้นตายภายใน เจ็ด วัน
ต้องมีเอกสารมาชี้แจง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ สิ่งปลูกสร้างบนเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ไร่ในศูนย์ปฏิบัติธรรม World Peace Valley เขาใหญ่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ถูกกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเข้าตรวจสอบ เอกสารสิทธิ์การถือครองสิทธิ์ หลังพบว่าบริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองลำตะคอ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการครอบครอง ตามพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพพุทธศั
ที่ก่อสร้างโดยมูลนิธิรัตนมหาอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ซึ่งทีมฝ่ายกฎหมายก็ยืนยันกับผมนะครับว่า
สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นั้นไม่มีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับวัดพระธรรมกายแต่อย่างใดครับ
ปฏิบัติธรรมแห่งนี้มีการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่บนเนื้อที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไร่
ส่วนใหญ่เป็นอาคารปฏิบัติธรรมและพักอาศัย
จากการตรวจสอบในวันนี้ฝ่ายกฎหมายของศูนย์ปฏิบัติธรรม
ชี้แจงได้เพียงสองร้อยเก้าสิบไร่
พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้

ผ่านมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายแต่อย่างใด

ผมต้องไปขออนุญาตกับนิคมอีกหรือเปล่า
อบตก็ ลงรายการมีบันทึกของอบ

พื้นที่นิคมสร้างตนเองลำตะคองมีทั้งหมดกว่า สองแสนแปดหมื่น ไร่
ถูกจัดสรรให้ประชาชนครอบครองไม่เกินครอบครัวละห้าสิบไร่
ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ดังกล่าว
ซึ่งรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการยอมรับว่าพื้นที่ทั้งหมด
ยังไม่มีการขออนุญาตเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ในการใช้พื้นที่
เขตพื้นที่นิคมสร้างตนเองทุกแห่งนะครับ
ที่เรามีอยู่ สี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศในขณะนี้นะครับ
การดำเนินกิจการใดก็ตามในพื้นที่นิคมสร้างตนเอง
ถ้าหากว่าไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
มีเจตนารมณ์ให้ไว้นะ ถูกต้องหรือไม่อย่างไร
สังคมตั้งข้อวิภาควิจารณ์ว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
แฝงหาประโยชน์ในรูปแบบของโรงแรมหรือรีสอร์ทระดับ ห้า ดาวหรือไม่
แต่จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เข้าข่ายดังกล่าว
พบเพียงห้องพักที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเพียงสองร้อยเจ็ดห้อง

รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีก็คือพัดลม
จากการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศ
สำนักงานปฏิรูปที่ดินนครราชศรีมา
ยังออกมายืนยันว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ก่อสร้างลุกล้ำเข้าไปในแนวเขตของสปกกว่า ห้าสิบ ไร่
ซึ่งภาครัฐขีดเส้นตายผู้ครอบครอง
ต้องหาเอกสารมายืนยันภายในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้เท่านั้น

ภาครัฐจะเดินหน้าเอาผิดและมีคำสั่งให้รื้อถอนออกจากพื้นที่ทันที
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน